ช่วงดึกที่ผ่านมาคุณผู้ชมพาไปที่พัทยาครับ
เขาบอกว่าฝนตกหนักแล้วน้ำระดับเอวแล้วนะ
นี่ฮะให้ดูกันเอง รถรถ
ไม่ใช่น้ำทะเลนะ นี่น้ำฝนนะฮะ ครึ่งคัน
โอ้โหแล้วครึ่งคันอย่างที่พี่เบิร์ตบอก

ฝนตกหนักติดต่อกันสามชั่วโมงอันนี้เริ่มลดลงมาหน่อย
มันก็เลยน้ำท่วมขังหลายจุดเลยบนถนนสุขุมวิทพัทยาใต้
แล้วก็ถนนเลียบหาดพัทยาครับถนนสายสามด้วยบริเวณแยกมุมอร่อย
รวมถึงถนนเส้นเรียบทางรถไฟช่วงซอยเขาตาโลถึงวัดธรรมสามัคคีครับ
อีกจุดคือถนนสุขุมวิทพัทยาเหนือน้ำท่วมสูงตั้งแต่สามสิบเซนติเมตร
ไปจนถึงหนึ่งเมตรนู่นน่ะ โอ้โหรถยนต์ที่ขับลุยน้ำก็ดับเสียหายไปหลายคันนี่
พี่เขาก็ใจถึงนะเดินลุยน้ำกันระดับเอว
นักท่องเที่ยวต้องเดินลุยน้ำแล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปช่วยเหลือตามจุดต่าง
มีน้ำท่วมครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้ผู้คนแถวนั้นหลีกเลี่ยงเส้นทางที่น้ำมันท่วมสูง
บางคนขี่มอเตอร์ไซค์ก็ยังฝืนไปนะ ขณะเดียวกันในพื้นที่อำเภอศรีราชาครับ ค่ะ
ฝนที่ตกหนักเนี่ยมันเกิดน้ำท่วมถนนแล้วก็บ้านเรือนประชาชนโดยเฉพาะซอยโรงเป็ด
ชุมชนตลาดฉลองพื้นที่หมู่สองตำบลสุรศักดิ์แล้วก็เขตเทศบาลเมืองศรีราชา
น้ำท่วมสูง สามสิบถึงห้าสิบ เซนประชาชนก็ต้องเก็บข้าวเก็บของเนี่ย
ขึ้นที่สูงไว้ก่อนครับโอ้โหน้ำเชี่ยวมากคุณผู้ชมฮะ
แรงมากจริง เออ แรงเลย นี่รถตุ๊กตุ๊กกันสิเนี่ย โอ้ หรอ โอ้ย
เข้าร้านเข้าบ้านกันหมดแล้ว ล่าสุดทางนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองศรีราชา ฮะ
ช่วยกันเก็บสิ่งของเอาพวกนี้กวาดใบไม้กวาดกิ่งไม้แล้วก็ขยะ
ที่มาอุดตันท่อระบายน้ำปัญหาเดียวกับที่กรุงเทพเลยฮะ
เออศรีราชาเจอเหมือนกันแล้วก็เอาแท่นแบรีเออร์จากเกาะกลางบนถนนสุขุมวิท
เพื่อจะระบายน้ำออกจากถนนไปครับโอ้ต้องชื่นชมนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองศรีราชา
แล้วก็เจ้าหน้าที่ด้วยนะดึกดื่นก็ยังทำงานกันอยู่ครับ ค่ะ